ครับครอบครัวก็เป็นเปิดร้านอาหารเล็กๆอยู่ชายหาดจอมเทียนครับเด็กๆก็ช่วยทุกอย่างที่ก็ช่วยแบบถ้าช่วงลูกค้าเยอะๆก็ช่วยเสิร์ฟอาหารช่วยล้างจานครับผมก็ มีโอกาสได้วิ่งเล่นชายหาดเตะฟุตบอลชายหาดอย่างเงี้ยครับผม
แล้วก็ได้เจอกับแบบรุ่นพี่ๆเขาก็แบบแคมป์เก็บตัวทีมชาติอยู่แถวนั้นพอดี
แล้วก็มีอย่างผู้ใหญ่ที่เป็นโค้ชนะครับก็ เห็นเราแบบอยู่แถวนั้น
ก็เห็นแบบอ่าเหมือนกับเราเล่นกีฬาเล่นเตะบอลอย่างเงี้ยเขาก็แบบเขาก็ชวนมาเรามาแบบ มาลองเล่น windsurf ดูไหมประมาณเนี้ยครับ
นับจากวันแรกที่เล่นก็
ถ้าเริ่มจากเยาวชนทีมชาติก็ประมาณ สอง ปีครับ ประมาณ สอง ปีครึ่ง ครับ
กฎกติกาอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยรู้เราแค่แบบ
พอเล่นเป็นพอแข่งได้พอไปแข่งเจอคนเยอะจริงๆก็แบบ
ก็มีมีอยู่บางรอบก็เล่นไม่จบอ้อมทุ่นผิดประมาณนี้ครับ
กับโค้ชก็จับใส่ชื่อเข้าไปแบบทั้งที่เราแบบเออยังยังยังเล่นไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ
ก็เหมือนกับเราเป็นไม้ประดับให้สนามมันเต็มไปทั้งนั้นทีแรกครับ
หลังจากนั้นพอเรามีประสบการณ์ในการแข่งครั้งแรกที่แบบเจอนักกีฬาเยาวชนระดับโลกแล้วก็
เราก็รู้แล้วว่าเรามีข้อผิดพลาดตรงไหน
แล้วก็เอาจากประสบการณ์จากที่เราแข่งมามาใช้ดูจากนักกีฬาที่เก่งๆว่าเขา เล่นยังไง
แล้วก็ค่อยๆพัฒนาแบบร่างกายพัฒนาการฝึกซ้อมมาเรื่อยๆครับ
นับตั้งแต่เริ่มเล่นถึงตอนนี้ก็ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ
คือมันมันคือทุกอย่างมันมันมันดูแบบยิ่งใหญ่ไปหมดนะครับ
เวลาออกไปนอกสถานที่จะมีแบบมีกองเชียร์แต่ละประเทศมาเงี้ยมันรู้สึกแบบมันมันยิ่งใหญ่ครับ
แต่นักกีฬาแต่ละคนเนี่ยคือคัดเฉพาะระดับโลกมาแข่งเท่านั้นก็
ของเราก็มีความกดดันกดดันมากครับ แล้วก็ แบบตื่นเต้นมากครับ แล้วก็มันเครียด แข่งครั้งแรกนะ อะฮะ ครับ
คือในนักกีฬาทั้งหมด สามสิบหก ประเทศ

แล้วก็แต่เราเจอแบบนักกีฬาที่แบบเก่งจริงๆ

เราได้ที่ ยี่สิบเก้า เราถือว่าถือว่าพอใจแล้วครับ
มันก็มีมีช่วงหนึ่งรู้สึกแบบ

เวลาไปแข่งขันที่ไหนหรืออะไรคือแบบ
ช่วงมันจะมีช่วงที่แบบไม่ประสบความสำเร็จเลย
คือแบบแข่งแล้วก็แพ้แข่งแล้วแพ้แข่งแล้วแพ้ตลอดประมาณนี้ครับ
คือเราก็มุ่งมั่นฝึกซ้อมเหมือนเดิม
แล้วเราก็มาดูว่าที่สิ่งที่เราทำเราผิดพลาดอะไร

มีคนรอบข้างยังคอยให้สนับสนุนอยู่

แล้วก็รู้สึกว่าเราต้อง ฮึดสู้มาอีกครั้งหนึ่งครับ

แล้วเราเหมือนเราต้องทำ ไปให้สุด

ลองทำให้มันแบบสุดความสามารถของเราครับ

สี่ปีข้างหน้านะเราต้องขอไปอีกสักหนึ่งรอบ

แล้วก็ตัดสินใจถูกที่เรายังยังสู้ต่อครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นกำลังใจครับ

แล้วก็ ผู้สนับสนุนที่แบบคอยผลักดันเรามาตลอดครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นความพยายามของเราส่วนหนึ่งครับ